บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะวันหยุดแบบนี้ค่ะ

จะกินอะไร จะได้กินสตรอเบอรี่มากกว่าเดิม

ถึงประเด็นบอกว่าเป็นเสือหน้าใหม่

ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ

คอยดูแลดีเทคแคร์ทุกอย่างเป็นสุภาพบุรุษ

คือถ้าเกิดว่าใครหลายคนติดตามอินสตราแกรม
ของทั้งวาวาแล้วก็อินดี้นะคะคู่นี้บอกเลยว่าน่ารักมากเพราะว่าดูแล้ว
เหลือแค่ว่าจะออกมายอมรับหรือเปล่าเท่านั้นแต่ถัดมาไม่

เพื่อนกันเท่านั้นค่ะตอนนี้เจ้าตัว
ก็เลยบอกว่ากำลังคบหาดูใจกับ

น้องแก้มยุ้ยคบเนี่ยไม่ได้เพิ่งคบนะคบกันมาตั้งนานแล้วด้วยคบกันมาตั้งหกปี
แต่มันก็มาขัดกับภาพคู่ร่วมเฟรมอย่างที่บอกไปว่าใครก็เห็นว่าเอ้าแล้วกับวาวานี่คืออะไร
มันเกินคำว่าโปรโมทละครไปแล้วดูจากความสนิทสนมกันใช่ไหมคะ
เพราะว่านุ่มอินดี้แล้วก็วาวาเนี่ยมีการโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่น
โมเมนต์สุดหวานกันบ่อยด้วยซ้ำเออแล้วก็ล่าสุดค่ะเรื่องมันไม่จบเพียงเท่านี้
เพราะว่าในโลกโซเชียลมีสาวปริศนาหลายต่อหลายคนค่ะ
ออกมาพร้อมใจกันแฉพฤติกรรมเขาใช้คำว่านักล่าแต้มของหนุ่มอินดี้
แรงอยู่นะเอออ้างอิงมาด้วยบทสนทนาผ่านโปรแกรมไลน์ค่ะ
รวมไปถึงภาพที่บรรยายว่ากำลังรอนักแสดงหนุ่ม ที่ซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ยังมีคอมเมนต์เล่าวีรกรรมสุดแสบอีกหลายต่อหลายเรื่อง
คือแต่ละคนเนี่ยก็เรื่องไม่ซ้ำกันเลยนะฮะ ค่ะคุณ
กลับไปเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ยังมีภาพคู่กับสาววาวาอยู่
ที่เข้าไปแจกสตอเบอรี่กันแบบยกไร่เลยทีเดียว

เออแต่ว่าเรื่องนี้ก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยชอบมาพากลสักเท่าไหร่นะคะ
เวลาดีกว่าเพราะว่าตอนนี้หนุ่มอินดี้อินทัศน์เอง
ยังไม่ได้มีการเปิดปากเรื่องนี้แต่อย่างใด
บางคนเนี่ยแฟนคลับเขาก็ยังเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นอยู่
เขาบอกว่าไม่ว่าเป็นจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ย
เขาจะยังอยู่ข้างหนุ่มอินดี้เสมอ
แล้วบางคนก็บอกว่าจริงดาราก็คน
เรื่องราวส่วนตัวเขาไม่ยุ่งดีกว่า
ติดตามผลงานเขาก็แล้วแต่นะคะ
เออนะคะเรื่องนี้ค่ะคุณอินดี้นะคะ

ไปถามคุณแม่ฮันนี่คุณแม่ของฝ่ายชายนะคะ
บอกว่ารู้เรื่องหรือเปล่าลูกชายมีข่าวแบบนี้
คุณแม่บอกอย่างนี้ค่ะว่ารู้นะว่าแอบมีข่าวกับคู่จิ้นนะ
ก็ว่าว่าแต่ว่าค่ะข่าวที่บอกว่ามีกิ๊กถึงเจ็ดคนเนี่ย
คุณแม่บอกว่าจะเป็นไปได้เหรอเรื่องนี้
คนคนเดียวทำไมกิ๊กถึงเจ็ดคนคุณว่าทำได้ไหมเรื่องนี้